ที่เราเคยร้องเพลงเป็ดอาบน้ำในคลอง
ตากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา

เพราะว่าในคลองมีทั้งขยะขวดโฟมเต็มไปหมดเลยค่ะ

มีการโพสต์ภาพมาคนก็วิภาควิจารณ์เยอะเลย
ดูสิคะนี่คือขยะที่อยู่ในคลอง
วันหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยประมาณตันนึงนะคุณ
หลายคนบอกนี่หรือคือคลองของกรุงเทพ

แล้วก็ไม่ใช่ฝีมือใครที่ไหนครับ

สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครนะคะ
เห็นขยะแบบนี้ชิ้นเล็กที่เห็นเนี่ยนะ
ทั้งโฟมเอยขวดพลาสติกเศษไม้
แล้วขยะชิ้นใหญ่ดิฉันไม่รู้ว่ามันไปอยู่ในคลองได้ยังไง

อันนี้คือเจ้าหน้าที่เทศกิจ

บอกว่าเจอบ่อยนะในคลองที่นอนใหญ่
ทำไมถึงไม่เอาไปขายร้านของเก่า

แล้วในโพสต์เนี่ยเขาระบุข้อความเอาไว้ด้วยค่ะคุณผู้ชม

แฮชแท็กทิ้งขยะลงคลองได้ยังไง
พอโพสต์แชร์ไปคนมาแสดงความคิดเห็นเพียบเลย
ส่วนใหญ่นะคุณแสดงความคิดเห็นคือเขาเห็นใจเจ้าหน้าที่ไง
เพราะว่าเขาต้องมาตามเก็บตามกวาด
แล้วบอกว่าบางคนนะบ้านอยู่ริมน้ำ
ก็เคยเห็นตัดต้นไม้มาไม่รู้จะไปไว้ไหนทิ้งลงคลอง
จะเปลี่ยนหมอนใหม่เปลี่ยนที่นอนใหม่เอาของเก่าทิ้งลงคลองแบบนี้
แต่ก่อนเวลาน้ำท่วมในช่วงหน้าฝนเราก็โทษว่ากรุงเทพมหานคร

แต่นี่แหละครับสิ่งที่มันสะท้อนออกมา
จากเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมนครเองเขาบอกนี่แหละ
คนกรุงมักง่ายทิ้งขยะแบบนี้มันก็ทำให้น้ำท่วมขัง
มันไปติดตามท่อระบายน้ำติดตามคลองมันไหลไม่ได้

ทีมข่าวไทยรัฐบอกว่าไม่ได้ละต้องไปพิสูจน์หน่อย
ก็ลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปตรวจสอบเรื่องนี้
บริเวณจุดดักขยะพระรามเก้า
มันอยู่ใต้ทางด่วนท้ายวัดพระรามเก้ากาญจนาพิเศษนะคะ
ก็ไปเจอกับหัวหน้าพนักงานทั่วไปสำนักการระบายน้ำ

ก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่าเนี่ยนะ

ส่วนใหญ่เป็นของใช้ในบ้านทั้งนั้นเลย
ที่นอนก็มีโซฟาก็มียางรถยนต์ก็มา
แล้วยังมีถุงดำที่มันใส่ขยะนะคุณ
แต่ไม่ได้ไปใส่ในถังสีเขียวสีเหลืองไง
เอามาใส่ในคลองแบบทั้งถุงเลย
แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าเห็นภาพพวกนี้ชินแล้วแต่
แต่ละวันเนี่ยจุดดักขยะพระรามเก้าก็จะมี
ปริมาณขยะเฉลี่ยหนึ่งตันต่อวัน
ถ้ายิ่งฝนตกนะเพิ่มเป็นสิบเท่าตัวสิบตันนะคุณผู้ชม
ปัญหาก็คือขยะใหญ่มันก็จะไปติด
พวกตะแกงพวกอะไรเนี่ยมันก็จะทำงานลำบาก
แล้วมันก็จะเป็นผลเสียของเครื่องจักรกลต่างด้วยครับ
อยากจะให้เขา จัดเก็บให้เรียบร้อย
แล้วก็วางใส่ถังเป็นที่เป็นทางจะได้จัดเก็บได้ง่ายขึ้น
ทำไมทีมข่าวของเราถึงไปตรวจสอบที่จุดนี้รู้ไหมคะ
เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญในการระบายน้ำ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องดักเก็บขยะบริเวณหน้าสถานีสูบน้ำ

เพื่อที่จะไม่ให้ขยะมันไหลไปถึงอุโมงขวางทางน้ำ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปอุดตันก็แน่นอนค่ะ
แล้วก็เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ชั้นใน
ปัจจุบันนี้ที่กรุงเทพมหานครมีคลองทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง คลอง
สำนักการระบายน้ำจะดูแลคลองหลักก็คือ สองร้อยสิบสาม คลอง
ต้องจัดเก็บขยะหน้าสถานีสูบน้ำเฉลี่ยวันละ ยี่สิบ ตัน
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเก็บกันทุกวัน
รณรงค์กันเสมอว่าไม่ให้ทิ้งขยะลงคลองแต่
ชิ้นใหญ่ๆก็ยังเห็นอยู่คือมันเป็นการสะท้อนให้เห็นอะไรว่าบ้านเรายังขาดจิตสำนึกเรื่องของการทิ้งขยะลงคลองจนทำให้เห็นภาพแบบนี้ที่ต้องเอาข่าวนี้มานำเสนอคุณผู้ชม
เป็นการกระตุ้นเตือนเรื่องของจิตสำนึก
ก่อนที่จะทิ้งอะไรลงคลองนึกถึงนิดนึง
คลองก็ของเราที่เราต้องใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ